สงกรานต์นี้หลีไปไหน หลีตอบ ไปโน่นไหมจ๊ะ โทนปะโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ พอมาเช็คดวงดีกว่า ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีบุญมีแต่กำบังเดือนเมษายนรักหลิชอบหลิคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีสิงห์เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปเพราะมีแต่รายจ่ายหนักทั้งที่เดือนนี้มีรายได้เข้ามามากดันต้องเสียทรัพย์ให้กับคนที่เชื่อใจเททรัพย์ให้กับการถูกหลอกให้ตายใจ
อันดับสี่ราศีพฤษภชีวิตก็ดูดีแฮปปี้ดีดาแต่ดันต้องมาเจอความผันผวนรับอารมณ์ขั้วบวกขั้วลบของคนรอบตัวเจอแบบสามวันดีสี่วันไข้ห้าวันอายปุ๋ยสำนวนใหม่ของหลี่เอง
แถมมีศัตรูคอยจ้องรอจังหวะให้ชีวิตมีสะดุดตลอดตลอดเข้าขั้นหนักใจทางที่ดีหลีแนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดไปเลยจะดีกว่า
พองหนอยุบหนอเพียงอันดับสามราศีกัน
พักทองยาวๆผ่านไปหยุดใช้จ่ายจนมีเงินเก็บเป็นกับเป็นกองแต่ดันต้องมีเหตุคนสนิทมาขอยืมหรือไม่เคยสนิทมาก่อนตีเนียนมาขอยืม
แหมมแบบว่าขอชาตินี้คืนอีกทีชาติหน้าเปิดงานรับสงกรานต์มาดันถูกตำหนิต่อว่าในที่ทำงานทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเราอีก
งงในงงทำได้แค่ทำใจในใจแล้วไปทำบุญในวัดนะจ๊ะ
อันดับสองราศีมังกร ถูกสาดน้ำช่วงสงกรานต์ไม่พอ ยังถูกสาดเสียคำตำหนิใส่ร้าย
ทำให้ชาวมังกรหงุดหงิดเก่งใจร้อนเก่งเพราะไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองก่อขึ้นเก่ง
โถ หน้าวงวาน เอ้ย น่าสงสารสิ แม้จะตั้งใจทำอะไรสักอย่าง
ช่วงนี้จะยังไม่ได้ผลดีให้ปิดทองหลังพระไปก่อนใจเย็นไว้ก่อน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของเรา
อันดับหนึ่งราศีเมษคนนี้สิมาแรงสัญชาตญาณบอกมาแรงทั้งเรื่องโชคลาภและมาแรงทั้งเรื่องคนรอบข้าง
เพราะจะมีเหตุการณ์แรงแรงให้ดวงแรงของชาวเมษได้ปะทะกับคนแรงโอยจะแรงไปไหนจนทะเลาะกันครั้งใหญ่
เป็นเหตุให้โชคที่มีหายวับไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหลีแนะนำต้องใจเย็นมีสติในทุกเรื่องนะเจ้าคะ
แล้วจะผ่านไปได้อย่างสวยงามฟุ้งฟิงเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีบุญมีแต่กำบังเดือนเมษายน
ถ้าสงกรานต์นี้ว่าง ให้หยิบหนังยางมาหนึ่งเส้น นั่งมองเล่นเล่นแล้วนึกถึงหลิ จะได้รู้ว่าเป็นห่วงนะ
อืม สนิท เงียบสนิท นั่นมุก หรือเปลือกหอย จางจังเจย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.